ตอนนี้ธรรมเนียบรัฐบาลมีการปรับแผนรักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นมากขึ้นครับ
ตามคำสั่งของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ต่อจากนี้ไปครับที่บริเวณประตูสะพานชมัยมรุเชษนั้น
จะเป็นทางเข้าของท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งแขกต่างประเทศเท่านั้นครับ
บรรยากาศรักษาความปลอดภัยที่ธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้ก็มีความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้ปรับแผนดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจผู้ที่เข้าออกธรรมเนียบรัฐบาลอย่างเข้มงวด
ห้ามไม่ให้รถยนต์ที่ไม่มีสติ๊กเกอร์อนุญาตของธรรมเนียบรัฐบาลเข้าไปที่บริเวณภายในครับ
พร้อมกันนี้ก็มีการจัดระเบียบจุดจอรถยนต์ของสื่อมวลชน
โดยให้จอดได้ที่ริมถนนบริเวณทางเข้าประตูสะพานอรไทยเท่านั้น
พลเอกประวิทย์กล่าวนะครับว่าสาเหตุที่ปรับแผนเพราะว่าเดินทางไปต่างประเทศ
และก็ไปเห็นการรักษาความปลอดภัยที่เป็นสากลจึงนำมาปรับใช้
โดยจะให้นายกรัฐมนตรีและแขกต่างประเทศเข้าทางประตูสะพานชมัยมรุเชษ
ห้ามบุคคลอื่นเข้าทางประตูดังกล่าวโดยเด็ดขาดครับ
รวมไปถึงคณะรัฐมนตรีด้วยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
พร้อมระบุต่อว่าต่อจากนี้ไปจะมีความเข้มงวดมากขึ้น
แต่ยืนยันว่าไม่มีกระแสเรื่องของการก่อสร้างสร้างสถานการณ์
เรื่องของความมั่นคงรวมทั้งสถานการณ์ทางการเมืองด้วยครับ